คุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์เรื่องของการล่อซื้อยาบ้ากันหน่อยค่ะ
โอ้ยเนี่ยคือตำรวจบอกจับตัวเนี่ยหนุ่มคนเนี้ยที่ไปล่อซื้อยาบ้านั่นน่ะ
ไม่ได้หนักหนาสาหัสเลยเท่ากับการเจรจากับแม่
พ่อแม่ทำทุกวิถีทางไม่ให้ไปจับลูกชายคุณผู้ชมดูเลยค่ะ
ไป มา ไป พา พาออก มาก่อนพาลูกชายออกมาก่อนถ้าไม่ ผิดอะ กลัวอะไร นะ ไปเลยตำรวจมาเนี่ยวิ่งออกมา ชักปืนกันเลยเนี่ยมัน ก็วิ่ง หนี เนี่ย นี่ นะเขาถือมีดขวางไว้ไม่ ให้ตำรวจ เข้านะ อ้าว ก็ยังไม่ให้เข้าเนี่ย ผมเป็นพยานครับไม่เป็นไรผมเป็น

จะมาจับลูกฉันเลย ออกมาคุยลูก มาลูกมาแล้ว

มึงก็ต้องกล้าเล่น ถ้ามึงกล้าทำมึงก็ต้องกล้ารับ

นักข่าวมา ใช่ไหมนักข่าว โอ้ย

ที่คุณผู้ชมเห็นเลยไม่มีอันหนักใจกับตำรวจเท่ากับการเจ
จากับพ่อกับแม่นะคะนี่แหละแม่บอก

บ้าจากในป้อมแต่แม่ในป้อมเนี่ยไว้ตัวทัน
หนีมาซ่อนตัวในห้องน้ำบ้านตัวเอง
ตำรวจมาถึงโอ้พ่อกับแม่ญาติเนี่ยโวยวาย
ไม่ให้ตำรวจเข้าไปจับกลุ่มในป้อม

ถือมีดพระยืนขวางประตูจังก้าอยู่แบบนั้น
ทำยังไงก็พูดยังไงก็ไม่ยอมให้เข้าไปจับตัวลูกชาย
ทีนี้มันเกิดการโต้เถียงกันเนี่ยตำรวจเนี่ยอ่านี่นี่นี่
มีจังหวะพูดคุยกันเนี่ยลอดผ่านทางเนี่ยช่องนี้ค่ะคุณผู้ชม
คือเกิดการโต้เถียงกันตลอดเลยระหว่างตำรวจกับแม่เขาบอกว่าเป็นชั่วโมงอะ
แล้วจังหวะนั้นมันเหมือนได้ยินเสียงคล้ายขึ้นไกลปืน
ดังมาจากห้องน้ำตอนนั้นน่ะคือในป้อมมาซ่อนตัวอยู่ในห้องนั้นนะคะ
ตำรวจก็เลยพากันวิ่งหาที่กำบังเพราะอะไรอะกลัว
เดี๋ยวเกิดในป้อมยิงพากลางตำรวจขึ้นมาเนี่ยนะคะ
สุดท้ายเจ้าหน้าที่ตัดสินใจทำยังไง
ก็แม่ยืนถือมีดพระ แม่ก็ต้องอะคือตำรวจก็ต้องเข้าไปแย่งมีดจากมือแม่ละค่ะ ค่ะ
หูแล้วมีดอะมันยาวมันใหญ่ด้วยนะคุณผู้ชมดูลองดูจังหวะเนี้ย
ไหนลองดูนะนี่ไม่ยอมให้เข้าไม่ยอมให้เข้า
แล้วแม่บอกนะนี่อย่าเข้ามานะนี่อะถือมีดค่ะตำรวจเข้าแล้วอะ
จะฆ่าตัวตาย ด้วยนะ ได้ยินเสียงที่แม่พูดอะจะ เข้ามาจะฆ่าตัวตายอย่างนี้นะ ล็อกล็อกแขนใช่ ใช่
อันนี้ล็อกแล้วอ่าเรียบร้อยคว้ามีดไปได้ค่ะนะคะ
อ่าพอเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าไปได้ก็ไปตรวจค้นในห้องน้ำเนี่ยเนี่ย
ตอนนี้เนี่ยคือเหมือนกับตัวพ่อเองก็พยายามเจรจาเอาตัวนายป้อมเนี่ยเดินออกมานะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยเข้าไปตรวจดูหน่อยสิเฮ้ยมันมีอะไรยังไงบ้าง
เป็นสิ่งผิดกฎหมายเพิ่มเติมก็ไปพบนะคะมันจะมีกระเป๋าสะพาย
แล้วก็มีกุญแจรถมีโทรศัพท์มือถืออันนี้ในห้องน้ำนะคุณผู้ชม
แล้วเห็นเลยว่าโถส้วมตำรวจบอกนี่เอาอะไรใส่ลงไปหรือเปล่าเนี่ย
เพราะมันเหมือนมีการราดน้ำเลยอะแต่ที่สำคัญคือไม่ได้พบยาเสพติดไง

ในบ้านไปเจออาวุธปืนลูกซองยาวหนึ่งกระบอกกระสุนปืนอีกหนึ่งนัด
ป้อมรับสารภาพแต่โดยดีว่ามีการล่อซื้อยาบ้าระหว่างสายลับกับตัวเองจริงๆ
โดยจะเอายาบ้าไปวางไว้ตามจุดหมายอ้างว่าไม่ทราบว่ามียาบ้ากี่เม็ดนะ
เพราะไม่รู้หรอกว่าใครเป็นคนจ้างเขามาเจ้าหน้าที่เองเนี่ยก็พยายามอธิบายพ่อกับแม่ว่าเออ
มันเป็นแบบนี้แบบนี้นะมันต้องเป็นไปตามกระบวนการทางกฎหมาย
โชว์ให้เจ้าหน้าที่ดูว่าไม่มียาอยู่กับตัวนะแต่ทำไมล่ะเขามีจังหวะถอดกางเกง
โชว์เลยอะ เรียบร้อย โชว์เขาเรียกว่าเปลื้องผ้าโชว์คือไม่มีอยู่กับตัวก็จริงแต่ตำรวจบอกว่ามันมีหลักฐานเป็นของกลางไปแล้วว้าย ค่ะ
ต้องพาตัวในต้อมในต้อมในป้อมไปตรวจหาสารเสพติดล่าสุด พ่อกับแม่ของนายป้อมค่ะเดินทางไปศาลจังหวัดกำแพงเพชรด้วยนะ
เดี๋ยวอันนี้ย้อนกลับมานี่ก็อันนี้กระป๋องกาแฟที่บอก
ที่ตำรวจบอกว่ามันเป็นของกลางเออนี่แหละค่ะ
ทีนี้เดินทางไปที่ศาลจังหวัดค่ะพ่อกับแม่ศาลจังหวัดกำแพงเพชร
ประกันตัวลูกชายออกมาต่อสู้คดีคดีนะคะขออภัยค่ะ
แต่ก็ยังคาใจยังคาใจกับการทำงานของชุดจับกลุ่ม
ว่าเอ๊ะตำรวจทำเกินกว่าเหตุหรือเปล่า
ทีนี้คนเป็นแม่ค่ะก็คือนางนันทราคุมเมษ
บอกแบบนี้ว่าตอนเกิดเหตุมีรถหลายคันเลยนะขับเข้ามาที่บ้าน
แล้วก็ควักปืนทำท่าจะยิงวิ่งไล่จับลูกชาย

ยอมรับว่าหากเข้ามาเนี่ยใช้มีดฟันจริง
เป็นแม่รู้นะว่าลูกเสพยา

แต่ยังไงเนี่ยตำรวจก็ทำเกินไปอยู่ดีแม่บอกแบบนี้
แต่เอาจริงนะบางทีความรักความหวังดี
มันก็จะกลายเป็นการทำร้ายกันนะคะ